ฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่จังหวัดบุรีรำ

แล้วก็ไปแก้บนกันด้วยด้วยการวิ่งครับ

คณะแพทย์พยาบาลทั้งอาจารย์และนักศึกษา
รวมถึงประชาชนชาวบุรีรำกว่า ยี่สิบ คนเลยนะ

รอบพระบรมราชานุสวรีรัชกาลที่หนึ่ง

หลังจากที่เคยมากราบไหว้ขอพร
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

นำทั้งสิบสามคนนั้นออกจากถ้ำได้

พอทราบข่าวว่าเด็กนั้นเริ่มทยอยออกมาแล้ว

ปลอดภัยดีด้วยก็แท็กทีมกันมาเลย

คนละหนึ่งร้อยรอบครับ
สุดยอดเลยทีเดียวแล้วก็ถือว่า
เป็นการให้กำลังใจอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ

ที่แบบดูแล้วขนลุกนะพวกเราชาวบุรีรำ

หลายจังหวัดเนี่ยทำกิจกรรมที่แบบส่งกำลังใจกันเยอะมากเลยนะคะ
ก็ไทยรัฐทีวีของเราก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน
ที่อยากจะเผยแพร่กำลังใจไปสู่ครอบครัวของน้องด้วย
เป็นเรื่องราวดีที่บุรีรำ ค่ะ ใช่ครับ